ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งจะใส่บาทเสร็จแล้วอยู่ในวัดเลยนะฮะ
ปรากฏว่าถูกมือปืนมาล็อกคอจ่อยิงหัวเธอ สามถึงสี่ นัด
จนเสียชีวิตคาที่กลางวัดย่านบางแคร์เลยนะฮะ
คือแม่บ้านที่ไปด้วยกับผู้ตายเนี่ย
บอกว่าไม่แน่ใจเลยว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย
หรือเป็นหญิงลักษณะธอมบอยกันแน่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ็ดนาฬิกา
ตำรวจสนภาษีเจริญได้รับแจ้งเหตุยิงกัน
เกิดขึ้นภายในวัดนิมมานรดีถนนบางแคร์หนึ่ง
แขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบรุดไปตรวจสอบ

แล้วก็หน่วยกู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณลานจอดรถหน้าพระอุโบสถ
เชื่อมกับทางเดินทางเข้าออกกุฏิพระสงฆ์ในวัดดังกล่าว
พบศพของนางลินลดาพัฒนพันธ์อายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ

มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะด้านหลัง สามถึงสี่ นัด
ข้างกันพบรถเก๋งมินิคูเปอร์สีขาว
ทะเบียนยหญิงพพห้าสองแปดแปด กรุงเทพมหานคร

โดยมีตระก้าข้าวของเครื่องใช้ที่ใช้ใส่บาท
แล้วก็ที่เกิดเหตุนะฮะตำรวจก็ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมจำนวนสี่ปลอก
แล้วก็หัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งนัด
หล่นกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเลยนะฮะ

ตำรวจก็มีการสอบสวนแม่บ้านของผู้ตาย
ที่เดินทางมาใส่บาทกับผู้ตาย
ให้การว่าผู้ตายมีอาชีพค้าขายกระเป๋า
หรือเสื้อผ้าทางออนไลน์
คือออกจากบ้านพักมาพร้อมกันเมื่อช่วงเช้ามืด
เพื่อตั้งใจมาใส่บาทที่วัดแห่งนี้นะครับ
จังหวะที่มาถึงสังเกตเห็นรถยนต์อเนกประสงค์
ที่นั่งสีดำไม่ทราบทะเบียน
คือจอดติดเครื่องเหมือนรออยู่ข้างรถผู้ตายอยู่แล้ว
ตอนนั้นแม่บ้านบอกไม่ได้คิดอะไรนะครับ
จนกระทั่งทั้งผู้ตายแล้วก็แม่บ้านใส่บาทกันเสร็จ

ระหว่างกำลังจะเก็บข้าวของกลับขึ้นรถ

ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นชายหรือเป็นผู้หญิง
ลักษณะคล้ายธอมบอยหนึ่งคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เสื้อแขนยาวสีทึบสวมหมวกแก๊ปอำพรางใบหน้า
เดินลงมาจากรถคันนั้นฮะคันรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งที่จอดอยู่ข้างรถของผู้ตายเนี่ย
เดินลงมาปรีเข้ามาจับมือผู้ตาย
แล้วก็ล็อกคอผู้ตายจากด้านหลัง
จากนั้นยิงใส่หัวผู้ตายสี่นัดทันทีนะครับ
ก่อนจะรีบขึ้นรถเร่งเครื่องหลบหนีไป
โดยผู้เป็นแม่บ้านก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไม
มือปืนถึงต้องมาดักยิงนายจ้างอย่างอุกอาจขนาดนี้นะครับ
ตำรวจสืบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าปัจจุบัน
ผู้ตายยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีสามีและลูกนะฮะ
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนสาวคนสนิทที่บ้านพัก
แล้วก็อยู่กับแม่บ้านคนนี้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ

จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในวัดนะครับ
พบภาพรถของคนร้ายจอดอยู่ใกล้
โดยอยู่ระหว่างการติดตามล่าเบาะแส
หาตัวมือปืนมาดำเนินคดีโดยเร็ว
แล้วก็ประสานญาติพี่น้องของผู้ตายเข้าให้ปากคำ
เพื่อหาชนวนเหตุที่เกิดขึ้นอย่างอุกอาจในครั้งนี้ด้วยนะฮะ